ก็จะจัดงานบุญทำบุญใหญ่ให้คุณพ่อที่วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรี
ทั้งนี้ก็เพื่อให้คนสุพรรณได้มามีส่วนร่วมที่จะไว้อะไรแล้วก็ทำบุญ
อุทิศส่วนกุศลให้กับพ่อบรรหารนะคะ ซึ่งดิฉันเชื่อมั่นว่าคนสุพรรณอยากจะมามีส่วนร่วมตรงนี้นะคะ
ก็ฝากเรียนเชิญชวนพี่น้องชาวสุพรรณไว้เลยนะที่นี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะคะ
จะทำบุญเลี้ยงพระเพลให้คุณพ่อที่วัดป่าเลไล จากนั้นเนี่ยในช่วงปีแรกนะคะ
ดิฉันก็ตั้งใจว่าจะทำบุญให้คุณพ่อในวันที่ ยี่สิบสาม ของทุกๆเดือนเป็นเวลาหนึ่งปี
จากนั้นทุกๆปีก็จะทำบุญใหญ่ให้พ่อในวันเกิดของพ่อคือ สิบเก้า สิงหา
และวันตายของพ่อคือ ยี่สิบสาม เมษายน จะทำให้พ่อทุกปี
เรื่องต่อไปก็คืองานต่างๆที่คุณพ่อดิฉันได้ทำไว้ นะคะ
โดยเฉพาะงานในจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นงานที่พ่อรัก
เป็นชีวิตจิตใจของคุณพ่อตลอดตลอดมา ดิฉันจะสานต่อนะคะ
สิ่งใดที่พ่อได้สร้างไว้ดิฉันจะดูแลให้ดี สิ่งใดที่พ่อยังทำไม่เสร็จ
สร้างไม่เสร็จนะคะดิฉันจะสร้างต่อให้เสร็จ
แล้วก็พี่น้องประชาชนดิฉันก็จะไม่ทิ้งนะคะวราวุธก็จะไม่ทิ้งนะคะ
คนของคุณพ่อไม่ว่าอยู่ที่ใดดิฉันจะเลี้ยงดูต่อ
ดิฉันจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดในฐานะลูก
เพื่อคุณพ่อที่ได้จากไปค่ะ ก็ขอขอบคุณค่ะ
ฉันคิดว่าอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่จะให้คำตอบนะคะ
เพราะว่าในตอนนี้พักการเมืองก็ยังมีกิจกรรมอะไรใดไม่ได้ทั้งนั้นนะคะ
รัฐธรรมนูลเองก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะคะ
ก็คงยังไม่ถึงเวลาที่ดิฉันจะให้คำตอบได้เมื่อถึงเวลานั้นดิฉันจะบอก
แต่สิ่งหนึ่งที่บอกได้นะตอนนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจใดของดิฉันในอนาคต
จะเป็นไปในฐานะลูกที่ดีที่จะทำเพื่อพ่ออย่างเต็มที่
แล้วก็เพื่อสิ่งที่ดีของบ้านเมืองนี้ด้วย
เพราะว่านั่นคือเจตนารมณ์ของพ่อบรรหารที่ทุ่มเทอุทิศแรงกายแรงใจ
เพื่ออยากให้เกิดสิ่งที่ดีในบ้านในเมืองค่ะ
ก็คุณพ่อจากไปอย่างกระทันหันโดยที่คุณพ่อเองก็ไม่คิดนะคะ
เพราะฉะนั้นการสั่งเสียใดจึงไม่มีค่ะ
ดิฉันได้กล่าวไปแล้วนะคะว่าเรื่องพรรคการเมืองตอนนี้
คงยังพูดอะไรชัดเจนไม่ได้เพราะว่า ยังไม่อยู่ในสถานะนั้นนะคะ
พรรคการเมืองก็ยังถูกห้ามไม่ให้มีบทบาทนะคะ
แล้วก็รัฐธรรมนูลก็ยังไม่เรียบร้อยอย่างที่กล่าวมาแล้วนะคะ
แต่ก็จะทำให้ดีที่สุดในฐานะความเป็นลูกพ่อค่ะ

คะ พรรคก็ยังอยู่นะคะ
ก็อย่างที่เรียนไปแล้วค่ะดิฉันจะทำให้ดีที่สุด
เพราะว่าดิฉันรู้ว่าพ่อต้องการอะไรนะนะคะ
คือคิดว่าทุกอย่างหาได้ในคำตอบที่ได้พูดไปแล้วนะคะ
ก็เข้าใจว่าคุณพ่อได้ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนแล้วนะคะ
ว่าคุณพ่อคิดว่ารับได้นะคะ
เพราะว่าพ่ออยากให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด
เพราะว่าคิดว่าการเลือกตั้งเป็นวิถีทางเป็นเป็นหนึ่งในวิถีแห่งประชาธิปไตยนะคะ
แล้วก็จะมีปัญหาอะไรก็ค่อยแก้กันไปนะคะ
ดิฉันว่าคุณพ่อพูดชัดเจนแล้วก่อนที่คุณพ่อจะไปจะจากไปค่ะ นะคะ